ช่วงนี้พาคุณผู้ชมกลับไปที่จังหวัดเชียงบรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควร
รายงานมาจากสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงบรายครับ
พาคุณผู้ชมกลับมาที่บรรยากาศการแสดงดนตรี

จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ

และที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะคะ คือไฮไลท์สำคัญของค่ำคืนนี้ การร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ของประชาชนชาวเชียงรายและผู้ที่เดินทางมาร่วมชมการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อนะคะ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
ยังคงเป็นแสงเทียนจากประชาชนที่เดินทางมาร่วมงาน
ร่วมแสดงความจงรักภักดี ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และสำหรับงานในค่ำคืนนี้ถือเป็นคืนที่สองแล้วนะคะ
สำหรับการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
ณ ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
สำหรับการแสดงดนตรีในค่ำคืนนี้นะคะ
จะมาในธีมเพลงแจ๊ส
ซึ่งมีศิลปินและนักดนตรีกว่า สองร้อย ชีวิตร่วมงานในครั้งนี้
และสำหรับ และสำหรับการแสดงดนตรีในช่วงต่อไปนะคะ
จะมีนักร้องชื่อดังมากมายร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์
รวมไปถึงบทเพลงแห่งความทรงจำอาทิกิจเดอะวอยซ์
มาเรียมบีไฟฟ์ แพรวคณิตกุล หนุ่ยนันทการ กิ่งเดอะวอยซ์
รวมทั้งอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะคะที่จะร่วมเป่าขลุยพร้อม
กับการขับร้องบทเพลงพระราชนิพลโดยรัฐเก้าอมรดิต
รวมถึงไฮไลท์อีกหนึ่งงานสำหรับคืนนี้
นั่นก็คือการร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้ลุ่งของนางเอกสาวลูกครึ่ง
ยายาอุรัสยาในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
สำหรับการแสดงดนตรีในวันนี้นะคะได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะและ
และร่วมทราบซึ้งไปกับพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระองค์
ที่ทรงประพันธ์บทเพลงพระราชนิพนธ์ถึง สี่สิบแปด บทเพลง
และสำหรับการแสดงดนตรีในค่ำคืนนี้นะคะ
นอกจากที่จะมีบทเพลงพระราชนิพลแล้ว
ยังจะมีบทเพลงในความทรงจำมากมาย
ศิลปินจะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นร้องตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ไปจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนเลยค่ะ
สำหรับการจัดงานในค่ำคืนนี้นะคะ
จะมีตั้งแต่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า วันเสาร์
และวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ

วันนี้ก็จะมีบทเพลงสามธีมเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งก็จะมีศิลปินชื่อดังมากมาย
ร่วมมาขับร้องบทเพลง

จะเป็นการขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
ซึ่งคุณผู้ชมนั้นจะสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้
ในช่วงของรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ซึ่งเราจะประมวลภาพการแสดงดนตรีบนเวที
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี

ดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
จากไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งจังหวัดเชียงรายเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่าศิลปิน
ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศไทยเลยนะครับ
อย่างที่เราได้เห็นฝั่งขวามือนะครับ
ผมคิดว่าหลายท่านเลยคือไปถ่ายภาพที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ก็เป็นฝีมือการวาด ขอบคุณคุณรัชนีนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่ประชาชนนะครับที่เชียงรายก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีซาบซึ้งนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ